หลายท่านกินปลาและเคยกล้างปลาติดคอไหม
เคยสิคะดิฉันก็เอาแบบข้าวมาปั้น
ใช่บางคนบอกให้กินข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็เป็นวิถีชาวบ้านที่ใกล้ตัว

แต่ว่าเรื่องนี้คือกล้างมันเลยจากลำคอไปแล้ว

ครับเรื่องนี้นะฮะเขาเอามาโพสต์เป็นอุทาหรณ์
บอกมหันตภัยกล้างป่ากล้างปลานะฮะซึ่งเพจดังดราม่าแอดดิต
หยิบยกเรื่องนี้ของลูกสาวท่านหนึ่ง
ที่เอาเรื่องของคุณแม่มาบอกกล่าวกัน
เล่าว่าเป็นอุทาหรณ์มหันตภัยกล้างปลา
แล้วก็มีไทม์ไลน์ว่าคุณแม่กินปลาเมื่อไหร่
แล้วมันไปติดอยู่ในลำไส้ยังไงบ้างนะครับ

ช่วงนี้เนี่ยเที่ยงพอดีไงคะ

บางคนทานปลาทอดนี่ไม่กล้าทานแล้วนะ

ก็บอกว่าคุณแม่สามสัปดาห์ท้องป่องมากเลยคุณ
คุณแม่วัยอายุหกสิบสามปีมีอาการปวดหลังมากเป็นมาประมาณสามสัปดาห์
จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมขอไปอีกทีครับ
กระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม มีอาการปวดท้องด้านซ้ายแบบเจ็บๆ
ดก็สะดุ้งก็กินยาหอมกับยากระต่ายขาวก็ไม่ดีขึ้น
ปวดท้องด้านซ้ายหนักมากขึ้นจนนั่งหลังตรงไม่ได้คุณ
วันที่๒๙พฤษภาคมช่วงบ่ายพาไปหาหมอที่คลินิก
หมอที่คลินิกตรวจเบื้องต้นคลำท้องบอกให้รีบเลย
รีบไปโรงพยาบาลด่วนเพราะว่าผิดปกติแล้ว
หลังจากนั้นแม่ก็มาโรงพยาบาลคุณหมอตรวจละเอียดมาก
มีอาการติดเชื้อเม็ดเลือดขาวต่ำแล้วนะ
ตรวจโรคทางสูตินาบรีก็ไม่มีปัญหาอะไร
งดข้าวงดน้ำเสียบสายยางลงจมูกต่อเข้ากระเพาะ
เพื่อดูดน้ำย่อยกับดูดลมออก
แล้วแม่ท้องป่องมากเลยอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ
ผลเบื้องต้นบอกว่ากระเพาะลำไส้ข้างขวาน่าจะมีปัญหาด้วย
อาจจะอักเสบแต่ต้องรออ่านผลแบบละเอียดแล้วจะประชุมกับคุณหมอ
ระหว่างรอผลอยู่อาการแม่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ
ถุงที่ดูดน้ำในกระเพาะขึ้นมามีน้ำมากขึ้นสีเขียวเข้มฟองฟอด
มีริ่มเลือดออกมาเรื่อยแล้วก็มีลมเยอะจนถุงป่องเลยนะครับ
มาถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ผ่านไปกี่วันแล้วหลายวันแล้วนะ
คุณแม่ของเธอต้องทรมานเหมือนกันนะครับ
วันที่หนึ่งประมาณ สามสี่ ทุ่มหมอแจ้งว่าให้วันรุ่งขึ้นต้องผ่าตัดทันที
ผลออกมาว่าเห็นชิ้นส่วนคล้ายก้างปลาทิ่มทะลุลำไส้เล็ก
แม่อาจจะอักเสบ ติดเชื้อมาจากเหตุนี้เหตุกล้างปลาเนี่ยนะฮะ ค่ะ
วันที่สองมิถุนายนแม่เข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่เที่ยง
ออกมาตอนบ่ายสามครึ่งก็สามชั่วโมงกว่าคุณหมอผ่าตัดเปิดหน้าท้องเลยคุณ
โอ้โห เปิดลำไส้เล็กออกเอาก้างปลาสองอันที่ทิ่มลำไส้ส่วนล่าง
ทิ่มจนทะลุไปด้านหลังเลยนะฮะหมอบอกว่าการรักษาขั้นตอนนี้เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี
ปิดแผลด้านในหมดแล้วแต่มีข้อกังวลอยู่ว่า แผลจะสมานติดยาก
เพราะลำไส้ส่วนนี้เป็นช่วงที่น้ำดีน้ำย่อยวิ่งผ่านเยอะมาก
อยู่ที่ร่างกายคนไข้จะฟื้นฟูซ่อมแซมให้แผลลำไส้สมานได้หรือเปล่า
นี่แหละครับลูกสาวก็เลยบอกว่าปลนะ
พอแม่ฟื้นแม่ก็ถามว่าแม่เป็นอะไร
ลูกก็ถามว่าแล้วแม่กินปลาไปเมื่อไหร่เออ
ถามจนกระทั่งแม่สงสัยมันกลืนกล้างปลา
และนอกจากไปติดคอมันไหลลงไปที่ลำไส้
โดยที่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเผลอกลืนไปเมื่อไหร่นะครับ
ลูกก็เลยบอกว่านี่แหละครับเป็นอุทาหรณ์
มหันตภัยกล้างปลาอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก
ใช่ดูแล้วก็น่ากลัวนะคะ